มีคลิปอุบัติเหตุสลดมาให้ดูเที่ยงนี้นะคะคุณผู้ชม
ผู้หญิงเป็นแม่นำลูกมาด้วยคนหนึ่งห้าขวบคนหนึ่งสามขวบขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ปรากฏว่าขี่อีท่าไหนไม่ทราบมอเตอร์ไซค์หลุดโค้งไปชนเข้ากับขอบราวสะพาน
แต่ลักษณะนี้คือขี่เร็วมากนะ ใช่แม่เสียชีวิตนะคะ
ส่วนลูกสองคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะฮะเมื่อสักครู่ภาพเกิดขึ้นเร็วนะคะ
เห็นนะคะลูกศรสีแดงอะค่ะ แล้วก็เด็กเนี่ยคุณอยู่กลางถนนเลยอะ
รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะคะเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนขอบสะพานบริเวณสะพาน
ปากบางถนนปากบางดาวเรืองหมู่ที่สามตำบลงิ้วงาม
กับเด็กอีกสองคนกระเด็นกระแทกขอบสะพานส่วนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไปอยู่กลางสะพานค่ะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ ครับ
พบชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนถนนแล้วไปพบร่างผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
เสื้อแขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นสีชมพู
นอนเสียชีวิตนะคะในสภาพเลือดออกปาก
ใกล้กับผู้ตายเนี่ยยังไปพบผู้บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
คนด้วยกันค่ะทั้งสองคนเป็นเด็กชาย
คนแรกอายุสักประมาณห้าขวบ
คนที่สองอายุสักประมาณสามขวบ
น้องอายุห้าขวบมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณหน้าผาก
แล้วก็น้องอายุสักประมาณสามขวบ
ก็มีต้นขาด้านซ้ายผิดรูป
ก็เลยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ทั้งเด็กทั้งสองคน
ที่เป็นผู้บาดเจ็บเขาเป็นแม่ลูกกัน

แล้วเกิดหลุดโค้งชนขอบสะพาน

แล้วก็มีพลเมืองดีขับรถตามมาเห็นมาประสบเหตุ
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือ
พอตรวจสอบหาหลักฐานในร่างกายทั้งสามคนนะคะ
ไม่พบว่าทั้งสามคนเป็นใครมาจากไหน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการติดต่อญาติ
เพื่อหาญาตินะคะมารับเด็กทั้งสองคน
แล้วก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

มาแล้วค่ะ นะ

อุบัติเหตุเนี่ยเราเอามาเตือนภัยนะคะ

ตาซ้ายตะลุตาขวาทะลุตาขวาแล้วมันผ่านไปนะคะ

กล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพวินาทีที่กระบะ
พุ่งชนอย่างจังรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมา
กำลังข้ามถนนบริเวณจุดยูเทิร์นหน้าสนามยิงปืน
สมาคมกีฬายิงปืนเมืองชากังราวตำบลคลองแม่ลาย

นายจำปีอายุหกสิบปี
คนขี่เสียชีวิตคาที่
ส่วนเด็กอายุสิบสองปีแล้วก็หลานชายเนี่ย
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
นางสำรวยอายุห้าสิบสี่ปีบาดเจ็บสาหัส
สรุปเหตุการณ์นี้ซ้อนกันมาสามคนครับ
ตายสองเจ็บสาหัสหนึ่งค่ะ

ทั้งคู่กำลังพาหลานชายไปตัดผมที่ตลาดคลองแม่ลาย
เพราะเมื่อวานนี้คือวันที่หนึ่งธันวา
วันนี้วันที่หนึ่งธันวาจะมีการเปิดภาคเรียนใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่มาเกิดเหตุสลดดังกล่าว
ส่วนนายสอนบัวรพายุสี่สิบสี่ปีคนขับรถกระบะ
ถูกควบคุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุ
ของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะคะ